คุณผู้ชมฮะกรณีของพ่อตายิงลูกเขยเสียชีวิตภายในบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ตัวพ่อตาเองนะครับก็หลบซ่อนอยู่ในบ้าน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่แปดธันวาคม เวลาประมาณสามทุ่ม
เจ้าหน้าที่ก็ไปกดดันให้พ่อตาคนนี้นะฮะ
หรือว่าคุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีคนนี้ออกมามอบตัวเพราะคุณตาหลบซ่อนอยู่ในบ้าน
แล้วก็มีอาวุธปืนอยู่ด้วย ตัวญาติญาติตัวลูกชายลูกสาวก็กลัวว่าพ่อตัวเองเนี่ยจะยิงตัวตายในบ้าน อะ ค่ะ
ใช้ยุทธวิธีหลายหลากนะฮะทั้งการโยนอะไรนะ ระเบิดควันเข้าไปเลยนะฮะ
คุณตาก็ไม่ยอมออกมาในการมอบตัวสักทีนะฮะปฏิบัติการจนกระทั่ง สี่สิบ ชั่วโมงผ่านมา
เมื่อวานเนี่ย คุณตาถึงออกมามอบตัวคุณผู้ชมไปดูจังหวะที่คุณตาเนี่ยออกมามอบตัวหน่อยฮะ ปลอดภัยเนาะไม่ต้องกลัวนะครับรถพยาบาลหมอก็คุณหมอก็มานะครับคุณหมอก็มานี่แหละเราเราเราอยู่แถวนี้ไม่ต้องห่วงเขาไม่ได้ทำอะไรเขาจะพาไป
คุณผู้ชมคิดดูนะฮะปฏิบัติการเนี่ยยาวนานเหลือเกินนะครับ
ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุนะฮะแปดธันวาคมวันอังคาร
แอบอยู่ในบ้านนะครับค่ำคืนของวันที่แปดตลอดทั้งคืนนะฮะ
ก็มียุทธวิธีในการเกลี้ยกล่อมให้ลูกของคุณตาเกลี้ยกล่อม
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมร้องเพลงก็แล้วนะฮะจนกระทั่งถึงเช้าวันที่เก้า
ก็ยังไม่ออกมากลางคืนของวันที่เก้าก็ยังไม่ออกมา มาราทอนมากค่ะ
เช้ามืดถึงวันที่สิบก็ยังไม่ออกมาจนกระทั่งนะฮะ
สักช่วงเวลาประมาณเที่ยงเจ้าหน้าที่ไปพาลูกสาวของคุณตา
ที่อยู่ที่จังหวัดลบบุรีเป็นลูกสาวคนกลาง
กับหลานสาวของคุณตาที่คุณตาเทียบรักมากเนี่ย
เพื่อมาเจรจาเกลี้ยกล่อมสุดท้ายเมื่อวานช่วงบ่าย
คุณตาเทียบเนี่ยนะฮะยินยอมให้เจ้าหน้าที่นะครับ
มารับตัวไป นะฮะมารับตัวไปหลังจากที่ทั้งลูกสาวคนกลาง
หลานสาววัยสิบแปดปีคุณตาเทียบรักมากและผูกพันมาก
เกลี้ยกล่อมเจ้าหน้าที่ก็รับตัวตาเทียบไปนะครับ
ในฐานะผู้ต้องหานะ
คนตายนะฮะเอาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีลูกชายของคุณตาเทียบเข้ามาสวมกอด
เพราะลูกชายคนนี้เป็นลูกชายคนเล็ก ที่คอยเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้พ่อออกมาจากบ้านยอมมอบตัวสักที
กลัวพ่อจะยิงตัวตายพ่อหิวไหมพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ก็เข้ามาสวมกอดนะฮะก็ด้วยความเป็นห่วงนะฮะ
จากนั้นตำรวจได้คุมตัวตาเทียบไปสอบปากคำ
โดยมีพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
ตาเทียบยังแข็งแรงพูดคุยได้
พูดคุยกับตำรวจตามปกติ แล้วก็ กล่าวอ้างนะฮะ ค่ะ
บอกว่าลูกเขยขโมยเงินไป เจ็ดพัน บาท
ไม่ใช่ สามพัน บาทอย่างที่เป็นข่าวนะ
เพราะนับดูแล้วมันเหลือแบงค์ร้อยสองใบทิ้งไว้ให้เท่านั้น
ไอ้เงินเจ็ดพันกว่าบาทเนี่ยตาอุตส่าห์เก็บไว้ให้หลานสาว
ส่งหลานเรียนก็คือหลานสาววัยสิบแปดที่มาพูดเกลี้ยกล่อมเนี่ย

แต่มันก็ยังมาขโมยเงินตาไป

เพราะว่าลูกเขยมักจะขโมยเงินบ่อยครั้ง
ซึ่งเงินเหล่านั้นเป็นเงินที่ได้จากค่าเช่านานะครับ
จะเก็บไว้จ่ายค่าเทอมให้หลานสาว
ก็ไปถามลูกเขยดีว่าเอาเงินไปไหม

โมโหที่ทำนิสัยไม่ดีแบบนี้
ก็เลยคว้าปืนยิงลูกเขยจนเสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนที่มีทะเบียนเป็นชื่อของตาเทียบคนนี้เอง
ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ ทำความผิดหนัก
ใช่ค่ะฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณ
เมื่อกี้ตาเทียบเขาบอกใช่ไหมว่าลูกเขยเนี่ยมันขโมยเงินใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งคุณ
ต้องฟังความด้วย ทางด้านของผู้เสียชีวิตใช่ไหมคะ
พ่อผู้เสียชีวิตนะฮะ เขาออกมาเปิดเผย ค่ะ
บอกว่าลูกของเขาไม่ได้เป็นคนแบบที่ตาเทียบพูด อืม อืม
ลูกของเขาเป็นคนดีดูแลพ่อแม่นะครับแล้วก็แม้ว่าเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานู้นนะฮะ
ลูกของเขาเนี่ยจะเคยติดยาเสพติดก็ตามแต่ก็เลิกยาเสพติดเด็ดขาดแล้ว
และอีกอย่างไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขโมยเงินของตาเทียบมาใช้ ค่ะ
เพราะตัวลูกเขยกับลูกสะพ้ายเขาก็ทำมาหากินอยู่
ไม่จำเป็นต้องขโมยเงินเลยอันนี้ทางฝั่งพ่อผู้ตาย
เขาเล่าให้ฟังนะเขายืนยันว่าลูกเขาเป็นคนดีนะฮะ
โดยช่วงเช้าที่สพท่าตะโกเนี่ยนะครับนายประทีปลูกชายคนเล็กของตาเทียบ
รวมถึงลูกสะพ้ายของตาเทียบเนี่ยนะฮะรวมทั้งบรรดาญาติพี่น้องของตาเทียบ
เดินทางมาเยี่ยมตั้งแต่เช้านำอาหารเช้านะฮะ
เป็นโจ๊กหมูและข้าวกล่องเมนูข้าวผัดไข่ของโปรดของตาเทียบเนี่ย
มาให้ตาได้ทานนะครับแล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ย
ชงกาแฟร้อน ให้ตาเทียบทานหน่อยเพราะปกติเนี่ย
เทียบก็บอกว่าจะกินกาแฟร้อนในทุกเช้านะฮะ
ไม่ได้รับการดูแล เป็นพิเศษเกินกว่าใครนะครับ
จากการสอบถามนะครับตำรวจหน้าห้องควบคุมขังให้ข้อมูลนะฮะ
บอกเมื่อคืนที่ผ่านมาตาเทียบก็นอนอยู่ในห้องขังเพียงคนเดียวเลยฮะ
เพราะว่ามีผู้ต้องหาในโรงพักเพียงคนเดียวคือตาเทียบ
ซึ่งตาเทียบก็นอนพักผ่อนสบายดีมีบางเวลาที่จะนั่งเหม่อ
พูดคุยคนเดียวอยู่บ้างในช่วงเช้ามีการร้องขอยาพาราหนึ่งเม็ด
เพราะตาเทียบปวดหัวประกอบกับมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน
แล้วก็ทางตำรวจเขาเป็นห่วงนะเพราะตาเทียบอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
เมื่อญาติเดินทางมาเยี่ยมนะฮะตาเทียบก็สามารถพูดคุยกับญาติได้ปกติแล้วครับ
ซึ่งตาเทียบยังคงยืนยันว่าเงินหายไปเพราะถูกลูกเขยขโมยไปจริงๆ
ขณะที่ตำรวจนะฮะได้นำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมที่ตาเทียบพกติดตัวให้กับลูกชาย
เอาไปเก็บรักษาเหมือนเดิมซะเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือจริงก็เป็นมีดของตาเทียบ
และปืนก็เป็นปืนของตาเทียบปืนที่ใช้ก่อเหตุนะ
แต่เคยให้ลูกชายคนเล็กไปแล้ว และลูกชายคนเล็กบอกอยู่ตาเทียบเนี่ยก็มาขอทั้งมีดทั้งปืนคืนไป
จนกระทั่งเอาปืนมาก่อเหตุยิงลูกเขย ทีนี้ทางลูกของตาเทียบก็เลยบอกว่า ค่ะ
ทีนี้ต้องเก็บไว้ดีๆเลย ไอ้พวกอาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้ เออมีดเอาเก็บคืนมา ส่วนปืนเนี่ยตำรวจยึดไว้อยู่ นะครับอืมอืมอืม ใช่ ค่ะ อืม